วันนี้ถือว่าเป็นอีกวันหนึ่งนะคะที่วงการบันเทิงของเราสูญเสียอีกแล้วนะคะ
สำหรับนักแสดงมืออาชีพนะคะแล้วก็เป็นนักแสดงอาวุโสในใจของใครหลายต่อหลายคนคุณผู้ชมนะคะ
กับข่าวร้ายค่ะแม่ทุมนะคะปฐุมวดีเขามูลคดีนะคะก็จากไปในวัยเจ็ดสิบสองปีนะคะ
โดยในวันนี้นะคะทางครอบครัวก็ได้จัดพิธีรดน้ำสดศพนะคะแล้วก็สวดพระอภิษฐรรมเป็นคืนแรก
บรรยากาศที่วัดพระศรีมหาธาตุบางเขนคุณผู้ชมอย่างที่เห็นในภาพค่ะ
ตั้งแต่ช่วงบ่ายที่ผ่านมานะคะทางครอบครัวก็ได้เดินทางไปเพื่อเตรียมจัดพิธีรดน้ำศพค่ะซึ่งทางด้านพ่อรองเขามูลคดีนะคะได้เปิดใจถึงภรรยาเป็นครั้งสุดท้ายทั้งน้ำตาค่ะคุณผู้ชม
เพราะที่ผ่านมาเนี่ยพ่อกับแม่รักกันมาก
และเคยให้สัญญาต่อกันว่าจะไม่ทิ้งกันไปไหนค่ะ
พ่อกับแม่เนี่ย รักกันมาก เพราะฉะนั้นเราก็ต้องดูแลกันมาก ที่เขาหอมแก้มเขาเมื่อกี้ เขาบอกแม่
แม่ไม่รักษาสัญญาของพ่อ แม่บอกว่าแม่จะไม่ทิ้งพ่อ และแม่ทิ้งพ่อไป
ที่อยู่ติดกันตลอดเวลาไม่ไม่ต่อ พอมีอะไรเกิดขึ้น เราก็ไม่รู้จะทำยังไง ก็พยายามเห็นใจนะ
คือพ่อรองเนี่ยค่ะอยู่กับแม่ทุมตลอดนะคะ
แม้ว่าวันที่สิ้นลมหายใจสุดท้ายนะคะเมื่อคืนตอนตีสองยี่สิบห้าค่ะ
โดยในช่วงเวลาประมาณ สิบหกนาฬิกานะคะที่ผ่านมา

อย่างที่เห็นในภาพคุณผู้ชมมากมายจริงนะคะ

คุณดี้ปัธมาคุณเอกสมาอาสมบัติเมธานี
คุณจายศินีนะคะคุณจอยทีสเกิร์ต

และในเวลา สิบแปดนาฬิกาค่ะก็จะมีพิธีสวดพระอภิษฐรรมเป็นคืนแรกค่ะ
จนไปถึงวันที่ สิบสอง กันยายนนะคะ

ในวันที่ สิบสาม กันยายนนี้นะคะ
ก็เป็นภาพที่ คือเราก็ใจหายนะคะ

แล้วก็คือในใจเนี่ยก็อยากให้แม่ทุมหายไวนะคะ
แต่ว่าท้ายที่สุดแล้วก็มันยื้อไม่ได้จริงค่ะคุณผู้ชมค่ะ

อาการป่วยตลอดแปดปีที่ผ่านมาของแม่ทุมเนี่ยนะคะ
ก็จะเรียกว่าแม่ทุมเป็นนักสู้คนหนึ่งเลยก็ว่าได้นะคะ
เพราะว่าคุณหมอเคยบอกกับทางครอบครัวเอาไว้บอกว่า
อาการไทรอยด์เป็นพิษอาจจะทำให้แม่ทุมอยู่ได้เพียงแค่สี่ปีเท่านั้นค่ะ
แต่แม่ทุมก็สู้ค่ะอยู่มาได้นานถึงแปดปีนะคะคุณผู้ชม
เรามาย้อนดูเรื่องราวการป่วยของแม่ทุมกันหน่อยนะคะ
แม่ทุมเป็นข่าวเรื่องปัญหาสุขภาพครั้งแรกในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ค่ะ
ตอนนั้นคุณหมอบอกว่าแม่ทุมป่วยเป็นโรคไทรอยด์เป็นพิษ
ร่างกายจากที่เคยเป็นคนเจ้าเนื้อก็เริ่มสู้ผอมลงนะคะ
แต่ก็เข้ารับการรักษาจนอาการดีขึ้นเรื่อย

เพราะคิดว่าแม่ไม่น่าจะเป็นอะไรมาก

แม่ทุมก็ไปทำศัลยกรรมทั้งตัวจนสวยดูสาวย้อนวัยไปหลายสิบปีเลยนะคะ

แฟนๆก็ส่งกำลังใจให้อาการแม่ทุมตลอดขอให้แม่ทุมเนี่ยอาการดีขึ้นแล้วก็หายกลับมาเป็นปกติ แต่แล้วในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ค่ะ พ่อรองก็ออกมาเปิดใจเป็นครั้งแรกบอกว่าคุณหมอเอ่ยปากแล้วว่าแม่ทุมอยู่ในระยะสุดท้ายค่ะ แต่ครั้งนั้นนะคะพ่อรองก็เชื่อว่าจะมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นกับภรรยาคู่ชีวิตแน่นอน ผ่านไปอีกหนึ่งปีค่ะพ่อรองก็ออก
มาเปิดใจอีกครั้ง ครั้งนี้พ่อรองถึงกับน้ำตาซึมเลยนะคุณผู้ชมคะ เพราะว่าคุณหมอเนี่ยบอกว่า ให้พ่อรองทำใจเรื่องอาการป่วยของแม่ทุม แต่ทุกครั้งที่เรามีโอกาสเจอกับพ่อรองก็จะเห็นว่าพ่อรองยังมีหัวใจที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความหวัง แล้วก็เชื่อว่าแม่ทุมอาจจะหายด้วยค่ะ แต่น่าเสียดายค่ะคุณผู้ชมสุดท้ายปาฏิหาริย์ก็ไม่มีจริงนะคะ
ของทุกคนก็คือคำว่ารักแท้ค่ะ พ่อรองและแม่ทุมนะคะ เป็นต้นแบบของคู่รักในวงการบันเทิง เป็นคู่ชีวิตที่ทุกคนยกย่องแล้วก็ชื่นชมอย่างมากเลยคุณผู้ชม ค่ะ
อยากให้คุณผู้ชมได้ชมส่วนหนึ่งของการเปิดใจ
เรื่องตำนานรักแท้ของพ่อรองและแม่ทุม
พ่อรองเคยให้สัมภาษณ์เอาไว้ในรายการของพี่ตั๊กบริบูรณ์นะคะ
ครั้งหนึ่งพ่อรองเล่าทั้งน้ำตาเลยคุณผู้ชม
ถึงความรักที่พ่อและแม่มีต่อกัน
เราไปชมบางช่วงบางตอนของรายการกันหน่อยค่ะ เขามองชีวิตฉันหมดแล้ว สิ่งที่ฉันพูดไว้กับทุม ว่าแล้วพ่อจะอยู่ยังไง มันมาถึงแล้วเหรอ
ผู้หญิงคนนี้มีรักแท้ให้ฉัน ทุกวินาที พ่อจะรักเขาตลอดไป และยังมั่นใจว่าปาฏิหาริย์มันต้องมีจริง ผมกับทุมจะแยก
จากกันก็ต่อเมื่อวันที่ใครคนหนึ่งขึ้นไปอยู่บนเมนเผาศพ ใบตองคะเชื่อนะคะว่าใครได้ชมภาพนี้นะคะ
ต้องทราบซึ้งใจแล้วก็น้ำตาไหลไปกับความรักความผูกพันตลอด
ปีในการคลองคู่ของพ่อรองและแม่ทุมอย่างแน่นอนนะคะ
คือทุกครั้งที่ดูเนี่ยค่ะก็คือส่วนตัวรู้จักพ่อรองด้วยแล้วก็
ก็ซึ้งใจจริงเพราะว่าสัมผัสได้ว่าพ่อรองรักแม่ทุมจริงนะคะ
ไปก่อนหน้านี้นะคะเมื่อวันที่สิบเมษายนปีที่แล้วนะคะ
ตอนนั้นพ่อรองก็ทราบแล้วนะคะว่าอาการแม่ทุมเนี่ยเดี๋ยวซุดเดี๋ยวทรง
มีอยู่คำนึงที่กินใจมากคุณผู้ชม
พ่อบอกจะพูดประโยคนี้ตลอดเวลาที่ไปเยี่ยมแม่ที่โรงพยาบาลนะคะ
ประโยคที่บอกว่าพ่อรักแม่ที่สุดนะ
จำไว้เลยว่าพ่อจะอยู่ได้เพราะพ่อยังมีแม่อยู่
วันใดถ้าไม่มีแม่พ่อก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงเหมือนกันค่ะ
ตลอดปีที่ตุลาคมปีที่แล้วนะคุณผู้ชม
ตอนนั้นนะคะคุณพ่อบอกพ่อรองให้ทำใจเรื่องอาการป่วยของแม่ที่อยู่ในระยะสุดท้ายแล้ว
สิ่งที่พ่อรองบอกกับแม่คืออะไรรู้ไหมคะคุณผู้ชม
แม่จำได้ไหมที่เราเคยคุยกันว่าพ่อคือร่างกายแม่คือหัวใจ
ถ้าหัวใจหยุดเต้นพ่อก็ไม่รู้ว่าพ่อจะเป็นยังไง
มันเป็นข่าวที่ พี่แจ๊กกะลีนเนี่ยค่ะก็ส่วนตัวรู้จักนะคะแล้วก็ไม่อยากจะเล่าข่าวนี้เลยนะคะ
แต่ว่าท้ายที่สุดแล้วก็ความรักความผูกพันของพ่อรองและแม่ทุมจะอยู่ในใจของเรานะคะ
ไม่ใช่แค่คนอ่านข่าวหรือว่า หรือว่าคนติดตามนะคะ
คิดว่าประชาชนคนไทยทั้งประเทศนะคะก็คงยังคิดถึงแม่ทุมนะคะ
แล้วก็เป็นกำลังใจให้พ่อรองต่อไปด้วยนะคะ
ต้องค่ะยังไงความรักของพ่อรองกับแม่ทุมยังคงอยู่ในหัวใจของพวกเราเสมอไปนะคะ